อันนี้เรื่องของการลาออกหรือไม่ลาออกจากตำแหน่งนายก
คือตามกฎหมายเนี่ยไม่ได้ระบุว่ารัฐบาลนายกหรือว่าคอสชจะพ้นไปเมื่อจะต้องมีการเลือกตั้ง

แต่ว่าคำถามก็คือว่าถ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตอบรับคำเชิญของพรรคพลังประชารัฐ
ไปอยู่ในบัญชีรายชื่อนายกในการเลือกตั้งจริงเนี่ยความเหมาะสมหรือว่าบรรทัศน์อยู่ตรงไหนนะครับ
วันนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชาน้ำมนตรีหัวหน้าคณะคสช.
แถลงผลงานสี่ปีของรัฐบาลนะเป็นการแถลงผลงานปีที่สี่นะครับ
คือใช้เวลาแถลงเนี่ยสองชั่วโมงกว่า
ปรากฏว่าช่วงท้ายพลเอกประยุทธ์บอกว่าขอใช้เวลาหน่อย
ชี้แจงเหตุผลหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของการจะลาออกจากตำแหน่งนายก
ถ้าไปตอบรับคำเชิญของพักพลังประชารัฐ
ในการเป็นนายกในบัญชีรายชื่อในการเลือกตั้งเนี่ย
พลเอกประยุทธ์พูดเอาไว้นะท่านลองฟังดูก่อนกันแล้วกันนะครับ การเลือกตั้งปี สองพันห้าสิบเจ็ด นายกอีกคน กับครม.ลาออกไหม ไม่ออก
อย่ามาพูดส่งเดชไอ้ที่ออกไปหรือปลากระป๋องปลาเป๋งมันมีความผิดก็ออกไปดิ
สี่คนที่ออกไปเนี่ยเขาไม่ได้มีความผิดอะไรเลยนะ

เสร็จแล้วเดี๋ยวจะไล่นายกออกก็กฎหมายเข้ามาอย่างนี้มึงมาไล่สิ
ไล่สิไล่ได้ ผมไม่ท้าทายแต่ผมไม่ออก
การที่พรรคประชาธิปัตย์นายกอภิสิทธิ์แพ้การเลือกตั้งในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่

ในการแข่งขันกับนายกยิ่งรัก ทำไมแพ้
เป็นรัฐบาลหรือเปล่าทำไมแพ้
แสดงว่าการเป็นรัฐบาลเนี่ยไม่น่าจะทำให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบ
ขึ้นมาแต่อย่างใดขึ้นอยู่กับรัฐบาลมีผลงานหรือไม่มีผลงาน
หากไม่มีประชาชนก็ไม่เลือกอยู่แล้วล่ะ
เพราะฉะนั้นสรุปเลยก็คือพลเอกประยุทธ์ไม่ลาออก
แม้ว่าจะตอบรับถ้าตอบรับคำเชิญของพรรคพลังประชารัฐนะ
แล้วก็ได้พูดถึงเรื่องหลักการต่าง
โดยเฉพาะตามหลักการในประชาธิปไตยก็ไม่ได้บอกเอาไว้ว่า
นายกต้องลาออกระหว่างการเลือกตั้ง
แล้วก็มีการหยิบยกชื่อหลายที่ต่างประเทศก็หยิบยกชื่อ

บอกบารักษ์โอบามาก็ไม่เคยลาออกตอนช่วงการเลือกตั้ง
แล้วก็ได้พูดถึงชื่อของคุณอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
ตอนเป็นรัฐบาลแล้วมีการเลือกตั้งปีห้าสี่

แล้วก็แพ้การเลือกตั้งคุณยิ่งรักด้วย ก็นั่น
ก็แสดงว่าคนที่เป็นรัฐบาลไม่ได้หมายความว่าจะได้เปรียบในการเลือกตั้ง ค่ะ
ทีนี้โอ้โหคุณอภิษฎเวชาชีวะวันนี้ก็พูดถึงเลย
เพราะว่าบอกว่าพลเอกประยุทธ์ก็ไม่เข้าใจว่ามาหยิบยก
มาพาดพิงชื่อของตัวเองทำไมก็แปลกใจอยู่เหมือนกัน
แต่บางเรื่องมันก็เป็นสิทธิ์นั่นแหละของพลเอกประยุทธ์จะลาออกหรือไม่ลาออกก็เป็นสิทธิ์นะ
เมื่อไม่มีสปีริตก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ แต่บางเรื่องที่พูดไปมันก็เป็นการบิดเบือนอยู่เหมือนกัน

ก็แปลกใจนะครับมาพาดพิงถึงพวกเราทำไม
เพราะผมก็พูดอย่างสุภาพที่สุดอยู่แล้วว่า
ท่านไม่มีสปิริตเป็นสิทธิ์ของท่าน
แต่ท่านไม่มีสิทธิ์มาโกหกบิดเบือนให้ประชาชนเข้าใจผิด
ท่านบอกรัฐธรรมนูญตั้งแต่ สองสี่เจ็ดห้า เป็นต้นมา
ไม่มีฉบับไหนบังคับให้ลาออก
ผมก็บอกว่าไม่มีรัฐธรรมนูญฉบับไหน
ฉบับฉบับไหนโดยเฉพาะในยุคหลังเนี่ยแหละ
ที่ให้อำนาจคนที่เป็นนายกรัฐมนตรี
และแถมตอนนี้มีตำแหน่งหัวหน้าคอสช.
ที่มีอำนาจเต็มไม่เหมือนกับรัฐบาลในช่วงรักษาการ

และเป็นอำนาจที่มากกว่ายุคอื่นอีก
เพราะปีห้าสี่ผมไม่มีสิทธิ์ปลดกกตแน่นอน
ปี ห้าสี่ ผมไม่มีสิทธิ์ไปให้กกตแบ่งเขตยังไงก็ได้
ไม่ต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ตามกฎหมายแน่นอน

เรื่องนี้ต้องทำความเข้าใจกับประชาชนนะครับ
ส่วนแพ้เลือกตั้งผมยอมรับการตัดสินใจของประชาชน นะครับ
แล้วก็จริง ปีห้าสี่ผมเป็นรัฐบาลผมไม่ได้เอาเปรียบ

โรงไว้เท่านี้ก่อนใช่นี่ยังไม่ได้สมัครกันอย่างเป็นทางการเลยนะ นะคะแต่เรื่องของการเทียบเชิญ
ยังไม่ได้ตอบรับยังมีเวลา
ทีนี้มาดูอีกหลายความเห็นหน่อยค่ะ
นายจตุพรพรมพันธ์แก่นำพักเพื่อชาตินะคะ
ก็บอกว่าการตัดสินใจของพลเอกประยุทธ์
ว่าจะรับหรือไม่รับอยู่ในบัญชีราย
ชื่อนายกรัฐมนตรีของภักดิ์พลังประชารัฐ
เป็นจุดหักเหที่สำคัญที่สุดในชีวิตของท่านเองเลยค่ะ จะเป็นจุดสำคัญจุดหักเหที่สำคัญที่สุดในชีวิตของท่าน ถ้าผมแนะนำได้ ผมก็จะแนะนำ ว่าท่านควรจะยุติในขณะที่ยังไม่บอบช้ำไปมากกว่านี้ ผมไม่ได้กลัวท่านในสนามการเลือกตั้งแม้แต่เพียงสักนิดเดียว สนามรบสนามการ การต่อสู้ด้วยกำลังอาวุธ
แต่ว่าในสนามการเลือกตั้ง ในสนามประชาชน
ท่านเป็นคู่ต่อสู้ที่อ่อนแอมากที่สุด
อย่างนักวิชาการอย่างอาจารย์ปริญญาเทวานรมิตกุลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยค่ะ
ก็เคยแสดงความเป็นห่วงทักท้วงมาแล้ว
พูดบนเวทีเสวนาจุดเปลี่ยนประเทศไทยหลังเลือกตั้ง
ก็พูดในลักษณะที่ว่าขอร้องพลเอกประยุทธ์
อย่ากระโดดจากสถานะคนกลางลงมาเป็นผู้เล่นซะเอง
มาแล้ว เห็นแต่ข้อเสีย ผมจึงเสนอไงครับว่าควรจะถอย กลับสู่สถานะคนกลางอีกครั้งหนึ่งคสช ถ้าลงเป็นว่าที่นายก
ขณะที่สถานะของพลเอกประยุทธ์ณขณะนี้นะครับ

เนี่ยฮะช่วงที่มีสี่รัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐ
อดีตรัฐมนตรีเป็นสี่แกนนำพรรคพลังประชารัฐ
เดินยกขบวนเทียบเชิญพร้อมกับเอกสารนโยบายพัก
ในการเลือกตั้งของพักพลังประชารัฐนี่
จะได้ให้เห็นว่านโยบายของพักเราเป็นอย่างนี้นะท่านจะตอบรับคำเชิญไหม
ซึ่งพลเอกประยุทธ์ก็ยังไม่ได้ตอบรับหรือว่าปฏิเสธ
ใช่ค่ะแต่คนก็วิจารณ์อีกแหละค่ะว่า อุ้ยเปิดทำเนียบ ครับ
ให้พลังประชารัฐมาเทียบเชิญถึงในธรรมเนียบเป็นสถานที่เป็นการใช้สถานที่ที่ไม่เหมาะสมหรือเปล่า
อาจารย์สมชัยศรีสุธิยากรอดีตกรกตตอนนี้เป็นว่าที่ผู้สมัคร
สอสอของพักประชาธิปัตย์บอกว่า มันก็ไม่เหมาะนะ ใช่
แต่เอาเป็นว่าเขาเชิญกันแล้วก็แล้วกัน ก็คือมีหลายความคิดเห็น
แต่ว่าก่อนที่จะมีการพบปากกับอดีตรัฐมนตรีทั้งสี่คน
นายกรัฐมนตรีก็ขอโทษด้วยนี่ขอโทษผ่านสื่อ
บอกว่าพูดแรงไปหน่อยบนเวที เมื่อเช้า
บอกว่ามีอารมณ์ขึ้นบ้างแต่เราก็พูดด้วยเหตุผล

ส่วนเรื่องที่เขามาเชิญเป็นนายกในบัญชีรายชื่อยังขอเวลาตัดสินใจก่อน
มีเวลาถึงแปดกุมภาพันธ์